อยู่ที่เชียงใหม่นะคะจะพาไปอีกวัดวัดหนึ่งค่ะที่นี่นะคะก็
ฮอตฮิตไม่แพ้กันบอกว่าไปกราบไหว้สักการะขอพรแล้วจะ
โชคดี เมื่อกี้เห็นชื่อแว๊บไปแล้ว
นะคะนั่นก็คือพระเจ้ามุกดอกไม้นั่นเอง
เหมือนเคยได้ยินนะ เออค่ะเคยเล่าเคยเล่าให้คุณผู้ชมฟังอยู่แล้วนะคะ
ที่วัดล่ามช้างตะบนศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ที่วัดนี้ค่ะก็มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอยู่หลายองค์ด้วยกัน
หนึ่งในนั้นก็คือพระพุทธรูปพระเจ้ามุกดอกไม้ค่ะ
ซึ่งทำจากมวลดอกไม้แห้งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ทั้งในประเทศและต่างประเทศเอามาอัดแน่นผสมเป็นมวลสาร
แล้วก็หล่อแล้วก็ปั้นเป็นองค์พระพุทธรูปขึ้นมาตามชื่อเลยนะคะ
สาธุชนก็มากราบไหว้ขอพรพระเจ้ามุกดอกไม้นี่แหละ
และนอกจากนี้ก็ไปกราบไหว้ขอพรกันต่อที่รูปปั้นฤษีนารอด
ชื่อนี้ก็น่าจะคุ้นหูอีกเช่นกันนะคะ
ซึ่งบรรยากาศที่เราไปดูที่วัดแห่งนี้ก็เป็นวันก่อนที่จะประกาศรางวัลนะคะ
ดังนั้นคนก็จะเนืองแน่นแบบนี้แหละ
ก็ทยอยมากันนะต่อคิวกันไม่ขาดสาย
อย่างอาจารย์พ่อหนานบุญ
ซึ่งเป็นจอมขมังเวศที่มีคาถาอาคมจากพม่า
ทำบุญแล้วก็ทำพิธีปลุกเสกบอกปลุกเสกทูบเลยนะครับเออเอาสิ
ได้มาหนึ่ง หนึ่งสิ่งหนึ่งอันอ่าแล้วก็จุดปักเอาไว้ที่บริเวณหน้ารูปปั้นฤาษีนารอดนี่แหละ
เนี่ยค่ะตามนี้เลยคุณจะได้ดูมันใกล้เคียงมากกับที่เราจุดเลยนะ เออ โอ้
ก็ทำอย่างนี้ แต่ว่ามันห่างไกลความเป็นจริงมากนะคะมันไม่ได้ไม่โดนนะ
แต่ไม่เป็นไรเรื่องแบบนี้มันต้องมีความหวังก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายแล้วกัน
ที่ถ้าหากใครอยากจะขอพรขอโชคขอลาบขอกำลังใจขอที่พึ่งทางใจ
ก็มาแวะเวียนขอโชคขอลาภมากราบไหว้ตามความศรัทธากันได้ นะคะ เออ ไม่เป็นไรถ้างวดนี้ไม่ออกงวดหน้าก็ยังไม่ออกหรอก ดิฉันว่า เอา อัน คือเขาบอกว่าอะไรความไม่หวังก็คือไม่ทำให้เราผิดหวัง เออแต่ ถามว่าไม่หวังได้ไหม ไม่ได้ ใช่ แต่ก็เอาแค่พอดีไม่ต้องไปแบบว่าเสียอกเสียใจทุ่มเทงมงายอะไรไปแบบดิฉันนะเอาเป็นว่า เอาแค่พอดีพอดีนะคะจะได้ไม่แบบงมงายอะว่าง่ายๆไม่อยากให้ทุกคนเครียดกันไป แล้ว เออ ชีวิตมันต้อง มีความหวังคุณ ชิสา ก็ ก็ ยาก เออ